คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะที่นครราชศรีมาเป็นเรื่องราวของคุณยายสิงห์อายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนะคะ
ญาติพี่น้องเชื่อว่าคุณยายเนี่ยถูกวิญญาณเข้าสิง และเชื่อว่าเป็นวิญญาณของแม่คุณยายเองมาเข้าสิงร่าง
แล้วก็มีการเชิญหมอทำหมอผีอะไรมาทำพิธีไล่ผีออกจากร่างคุณยายหลายครั้งมาก
แต่ทำพิธีไม่สำเร็จสักทีลูกสาวของคุณยายก็เลยบอกว่าอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยหน่อย
ไปดูอาการของคุณยายกันก่อนดีไหมคะว่าอาการของคุณยายที่ลูกหลานเชื่อว่าถูกผีเข้าสิงเนี่ยอาการเป็นยังไง
บ้านเจ้าอยู่ไสก็ไป ไปอยู่ อยู่บ้านไผบ้านมันตัว
รบกวนอหย่างชาวบ้าน เขา ไปยัง เอ้ยบ่แก้สิไปได้ติ
แก้ออกซะก่อนค่อยสิไปได้ ออกไป อีแม่เอ้ยมาป่วยแน่อีแม่ ไป มาถอยอีแม่
นี่นะคะบางคนที่เห็นคลิปนี้แล้วบอกเลยว่าสงสารคุณยาย
คนที่มาตีนี่คือหมอผีหมอธรรมอะค่ะครับเขาเอาไม้เป็นต้นขาดิบ
คาถาเขาบอกแบบนี้นะแล้วก็มาฟาดตามตัวของคุณยาย
แล้วคุณยายก็ร้อง เนี่ยคุณยายร้องคุณยายก็คงเจ็บด้วยแหละ
แต่คนที่เขาเชื่อว่าเป็นเรื่องของผีเขาก็บอกว่าก็เหมือนกับไล่ผีอะไรแบบนี้
คุณยายก็เรียกว่าแม่มารับกลับไปหน่อย
คือแม่ของคุณยายเสียชีวิตไปแล้วร้องเรียกแม่ตัวเอง

ใช่ค่ะก็คือลูกหลานแหละพาหมอผีหมอธรรมมาทำพิธี

นะคะ แล้วก็ร้องเรียกแม่ของตัวเองอะค่ะเดี๋ยวดูคลิปกันต่อหน่อยนะคะ อีแม่เจ้ามาแล้วติเจ้ามาแล้วติ มาไปจ้าอีแม่เป็นสิขาคอยตายเดี๋ยวนี้ละ ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเด้อข่อยสิไปแล้วเด้อ ข่อยไปกับอีแม่ ไปเลยนะ

ไปไปบ่ต้องมาอีกไปแล้วไปแล้วบ่ต้องกลับมา คุณยายก็ร้อง แล้วก็พูดถึงแม่ของตัวเองให้มารับไปหน่อย

นี่ค่ะคือลูกสาวของคุณยายเนี่ยค่ะ
รวมถึงคนในครอบครัวที่เป็นญาติพี่น้องค่ะ
เป็นคนไปให้หมอธรรมคนนี้มาทำพิธีให้
แล้วก็ให้มาเอาไม้มาฟาดอย่างนี้แหละเหมือนกับไล่ผี
แต่จริงแล้วมองอีกมุมนึงนะคะ
ด้วยความที่คุณยายอายุเยอะอายุเจ็ดสิบเก้าเนี่ย
เวลามีอาการแปลกควรจะไปพบแพทย์

อาจจะมีเรื่องของความจำหรือเรื่องของอารมณ์ที่มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป
แต่คนบอกว่าคุณยายโดนผีสิงเพราะคุณยายร้องไห้ตัวสั่นอะไรแบบนี้
แล้วก็ร้องเรียกแม่ตัวเอง
เขากลับไปมองอีกมุมนึงเป็นเรื่องของวิญญาณแม่ของคุณยายมาเข้าสิง
มีอีกคลิปนึงค่ะคุณยายเนี่ยร้องไห้เลยนะคะ
แล้วก็พูดว่าไม่รู้จะไปไหนเพราะนี่คือบ้านของตัวเอง
แต่หมอธรรมก็ไม่ฟังก็ทำพิธีต่อ
ว้าสิมาอยู่เป็นใจ บ่มีคนอยู่ อืม
อยู่บ้านเจ้าของตัวสิมาอยู่อีหยังนำผู้อื่น
อยู่เฮ็ดหยัง อยู่ไผอยู่มันตั่ว

ก็อาจจะด้วยความที่ว่าหมอทำเวลาทำพิธีเอาไม้ฟาดแล้วก็ไล่เหมือนกับไล่ผีอะ
ไล่ให้ไปอยู่ที่อื่นครับแต่ด้วยความที่คุณยายก็บอกว่าอ้าวแล้ว
แล้วยายจะไปอยู่ที่ไหนก็ที่บ้านยายนึกออกไหมคะก็คือยายอะ
ไม่ใช่ผีก็ยายบอกเอามาไล่ยายแล้วยายจะไปอยู่ที่ไหน
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเสมาทองอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ครับผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อเต่าปิ่นโกเป็นลูกสาวของคุณยายนะคะ
ส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือกับหมอปลามือปราบสัมภเวษี
เขาบอกว่าพาไปหาพระพาไปหาหมอธรรมทำพิธีไล่ผีเท่าไหร่เนี่ย
ไม่หายสักทีเนี่ยข้อความที่ส่งเข้ามา เราส่งติไปนะคะ
กิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
นี่ค่ะไปที่บ้านตามภาพเลยอะค่ะ คุณยายสิงอายุเจ็ดสิบเก้านอนอยู่แบบนี้ค่ะ
ติก็ขออนุญาตลูกว่าขอไปคุยกับคุณยายหน่อยนะนี่นะคะ
คุณยายห้อยเหรียญพระหลวงพ่อคูณเบี้ยแก้แล้วก็มีสายสิน
ลูกหลานห้อยเอาไว้ให้ ลูกหลานบอกว่าป้องกันวิญญาณร้าย ครับ
ติก็เลยขออนุญาตคุยกับคุณยายก็ถามว่าคุณยายรู้ตัวไหม
ตอนหมอผีเอาแบบต้นขามาฟาดเนี่ยรู้ตัวไหมเจ็บไหมเป็นยังไงบ้าง
ยายบอกว่ายายจำไม่ได้นะคะ ไม่รู้สึกเจ็บนะคะ นี่ค่ะ
แล้วอยู่เหมือนกับคุณยายก็มีอาการคล้ายกับถูกผีสิงถูกผีเข้า
แล้วก็พูดชื่อว่ายายไม่ได้ชื่อสิงชื่อสงครับแล้วสงอะ
คือชื่อแม่ของยายสิง อืม

สู้จากงูตีกูเป็นแม่มันกูเป็นแม่มัน เป็นแม่ใครครับ
เป็นแม่อีเสียอย่าต่ออะไร
ตัว แม่ของแม่สิง อ๋อเป็นแม่ของยาย
ก็คือเป็นย่าใช่ไหม อ๋อซึ่งเสียไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วมาทำไมอะแม่มาทำไมอะ จ้ะ มาหาลูก อ๋ออยากได้อะไร ลูกกูมันบ่มีแฮง
มาอยู่น้ำลูกมาเฝ้าลูก ลูกไม่มีแรง อยากได้อะไรไหมครับ
ไม่อยากได้ยังดอกอยู่น้ำลูกซื้อ
อันนี้สัมภาษณ์อยู่อยู่ดีก็เหมือนกับ
ยายส่งแม่ของยายสิงมาเข้าร่าง เป็นแม่เป็นแม่
ของยายสิง หรือแกอาจจะเป็นไข้แกพ้งแกเพ้ออะไรยังไงหรือเปล่า
ใช่อีกมุมนึงอาจจะด้วยอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่า
ผู้สูงอายุบางทีเรื่องของความจำเรื่องของอารมณ์แปรปรวน
บางทีก็จะอาจจะพูดอะไรที่มันฟังไม่เข้าที่เข้าทาง
ด้วยความเป็นผู้สูงวัยอะค่ะมันอาจจะไม่ใช่ผีสิงก็ได้
ทีมข่าวก็ถามต่อนะคะถ้าเป็นยายสงจริงจริงอะ
เป็นแม่ของยายสิงมาเข้าร่างเนี่ย
มาเข้าร่างทำไมอะแล้วทำไมไม่ไปผุดไปเกิด
คำตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ไปว่าท่านใดยังมีกรรมมีเวรอยู่

จ๊ะมีไหมเดี๋ยวลูกหลานก็ทำให้ โอ้ย
เฮ็ดให้บ่สิเฮ็ดให้บ่

เขาสิซื้อสังฆทานให้แม่บ่ ซื้อให้ ซื้อให้

อีกแล้วอะไรอีก มีอะไรอีก

ไป ไปไป

ท่านผู้ชมครับเราไม่ได้มานำเสนอเพื่อ
ให้ใครเชื่อหรือว่างมงายอะไรยังไงนะครับ
แต่ลูกสาวหลานสาวของเขาเนี่ย
เพราะว่าไม่อยากจะให้ใครพาคุณยายเนี่ยไปหาหมอผงหมอผีหมอทำอะไรแล้วนะ
หรือว่ารักษาไม่หายสักทีเนี่ยตกลงมันจะใช่เรื่องนี้ไหม
แกก็ไปแล้ว ก็ถามว่าเออยายจำได้ไหมเกิดอะไรขึ้นตอนแม่มาเข้าร่างเนี่ย
คุณยายสิงแกบอกว่า เวลาที่ยายส่งแม่ของแกจะมาเข้าร่างเนี่ย
จะปวดหัวปวดขาก่อนแล้วหัวใจเต้นแรงจากนั้นจะเหนื่อย
แล้วก็จะไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลยคุณยายก็บอกอย่างนี้นะ
ลูกสาวยายสิงบอกแม่เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วนะ
ส่วนมากจะเป็นตอนกลางวันนะครับ ถามว่าทำไมไม่พาไปหาหมอ
ลูกสาวเนี่ยฮะที่ดูแลคุณยายบอกพาไปแล้วไปตรวจร่างกงร่างกาย
ทีแรกคิดว่าเออโรคประจำตัวความดันหรือว่าจะเป็นอะไรยังไงหรือเปล่า
หมอบอกร่างกายแข็งแรงดีความจำก็ปกติ
อันนี้ฮะที่ลูกกันเล่าให้ฟังเนี่ยบอกบางทีพ้งเพ้อนะ
บอกมีวิญญาณของยายจะมาพาไปอยู่ด้วยนะ
เชื่อว่าถูกผีบรรพรุษเข้าสิงแน่นอนอันนี้ลูกบอกนะฮะ
แกพูดเพื่อเจอไปทั่วจ้ะ ถาม อย่างเช่น

แกก็พูดอย่างนี้เนอะ มันโนแมนแม่มึง

เป็นอย่างนี้นานยัง เป็นนานหรือ จ้ะ เป็นแต่วันที่สิบเก้าจ้ะ จ้ะ เดือนมิถุนาจ้ะ เพิ่งเป็นใช่ไหม สิบเก้าเดือน
เราก็ถามน้องสาวยายสิงเลย ชื่อยายหนูทัศน์อายุเจ็ดสิบสี่
บอกยายยายเชื่อไหม ว่าแม่ของยายเนี่ยมาเข้าพี่สาวเนี่ย
ยายบอกยายไม่เชื่อหรอกโอ้ยแม่ตายไปตั้งนานแล้ว
จะมาสิงพี่สาวได้ยังไง ค่ะ
ก็คิดว่าเออสงสัยยายจะไปทางหลักวิทยาศาสตร์

อย่าไปเถอะพี่ฮักพี่แพง
บ่อยากให้เอาไปเพราะมีหมู่คุยย้ำมึงเว้น

ผีแล้วผีก็ตอบกลับมาว่ายังไงฮะ

บ่ปากไม่พูด บ่พูด
ไม่พูด
เป็นว่าทางครอบครัวคุณยายเขาเชื่อทางนี้นะ

ไม้ที่ตีเนี่ยมันไม่ใช่ไม้มันเป็นต้นคา

แล้วนี่หมอธรรมบอกอ๋อไม่ใช่ผีหรอก

บอกมันคือปอบยายสิงห์เนี่ยถูกผีปอบเข้า

ก็เลยต้องขับไล่ด้วยการใช้ต้นขาปลุกเสกเนี่ยตี
เอาสายสินมัดแขนมัดขา
แต่แม่ทำเท่าไหร่ยังไงแล้วผีมันก็ไม่ยอมบอก
ว่ามันเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง
เขาก็ บอกว่า ชื่อชื่ออะไรจะมาถามทำไมเขาบอกว่า ก็คือสรุปว่าไม่บอก
เขาไม่บอกเลยเขาไม่บอก มาแต่จากหนองมาจากมาจากไหนผมรู้เขาบอกว่าแต่ฝั่งน้อง

มันก็ต้องการอะไรมันมันเคยมาอยู่มาแฝงร่างอยู่กับยายเนี่ย

มันจะหนีไปไหนมันไม่หนี
มันจะมาเอายายไป
คือเนี่ยฮะเขาเชื่อกันแนวนี้หมดเลย
คนในหมู่บ้านยังบอกว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้าน

แต่ทางพ่อแม่เขาบอกยังไม่ขอให้ข้อมูลดีกว่า
อันนี้ก็ถูกต้องแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กก็จะได้รับผลกระทบ
เอาเป็นว่าที่ทางครอบครัวยายสิงเขาบอกมาทางหมอปลาเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ย

จะได้ชัดกันไว้ว่าเออมีไม่มีอย่างไร